นี้ค่ะเหตุการณ์กลางดึกคืนที่ผ่านมาที่ปราจีนบุรีค่ะมีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะคะ
คือเจ้าของบ้านเขายืนยันว่าไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ประเด็นก็คือเวลาดับไฟได้แล้วเนี่ยค่ะ
พบศพศพใครก็ไม่รู้เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
เจ้าของบ้านงงเลยค่ะบอกอ้าว ไม่มีใครอยู่ บ้าน แต่มันบ่เคยมีเด้
ยืนยันว่าไม่มีใครอยู่บ้านจริงแล้วศพนี้คือศพใคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่แปดนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของบ้านชื่อว่านางเจียวเหล็กงามค่ะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง
บ้านเสียหายทั้งหลังคุณผู้ชมดูสภาพตอนที่ไฟกำลังไหม้
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะดับไฟได้
พอเพลิงสงบตำรวจสพวังตะเคียนไปตรวจสอบมีศพศพหนึ่งค่ะ
สภาพคือไหม้เกรียมทั้งตัวเหลือแต่กระดูก
เจ้าของบ้านตกใจมากเพื่อนบ้านก็ตกใจและแปลกใจมากว่านี่คือศพใคร
ทุกคนยืนยันว่าตอนไฟไหม้ไม่มีใครอยู่บ้าน
สุดท้ายแล้วเนี่ยคาดว่าเอ๊ะหรือว่าศพนี้ เป็นนายมะลิ ลีอุดอายุห้าสิบ
คือนายมะลิเนี่ยเป็นเพื่อนลูกชายเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาชอบมาดื่มเหล้ามานอนค้างที่บ้านหลังนี้อยู่บ่อยก็เลยสงสัยว่าใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปตามหาตัวนายมะลิที่บ้าน
ญาติญาติบอกว่าเออนายมะลิหายไปไหนก็ไม่รู้
ก็เลยสงสัยว่าอุ้ยศพนี้นายมะลิหรือเปล่าค่ะ
นี้คาดว่าจะเป็นศพของใครคะ?
ของนายนิค่ะ ของตอนนี้ที่เคยมากินเหล้ากับ ลูกชายยายที่บ้านหลังนี้ที่เกิดไฟไหม้ ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเขาจะมาที่นี่บ่อยไหมคะ

ว่าค่ะผู้ใหญ่เข้าไปตามแล้วไม่ไม่เจอคนคนนี้

ก็คาดว่าเป็นคนคนนี้ แน่นอน
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าใช่ศพของนายมะลิหรือเปล่า